คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะพักชาติพัฒนากล้าคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะคะ

มีแฮชแท็กมีกรไม่มีกูใช่ไหมคะชาติพัฒนากล้าก็เลยไม่ได้มาเข้าร่วมในพรรคร่วมรัฐบาลชุดแรกแต่พอ
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็เชิญชาติพัฒนากล้ามามีสองที่นั่งค่ะ คุณสุวัสดิ์ลิปต
ประธานพรรคชาติพัฒนากล้าก็บอกว่า วันนี้มีความยินดีที่จะตอบรับคำเชิญในการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ

เพื่อไทยมีความชอบทำเพราะเป็นพักอันดับสอง
เมื่อพักอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นหน้าที่ของพักอันดับสอง
ตอนนี้รวบรวมเสียงของสอสอได้เกินกึ่งหนึ่ง
จึงทำให้มั่นใจว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
การจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจะไม่มีนโยบายใดๆที่ไปเกี่ยวกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
มั่นใจในนโยบายของพรรคเพื่อไทยมีความแน่วแน่ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพราะเคยมีประสบการณ์และประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีต
ผ่านมาแล้วเกือบสามเดือนที่เรายังไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ขณะที่วิกฤตเศรษฐกิจรอไม่ได้ จึงมีความจำเป็นที่ต้องจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดค่ะ
พรรคชาติพัฒนากล้า มีความยินดีนะครับที่จะบอกว่า
ขอตอบรับนะครับคำเชิญ ในการเข้าร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล
พรรคเพื่อไทยนะครับถือว่าเป็นพรรคที่มีความชอบธรรมนะครับ
เพราะว่าเป็นพรรคอันดับสองนะครับเมื่ออันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั้น
จะไม่มีนโยบายใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
พรรคชาติพัฒนากล้าจึงเห็นว่าจะต้องร่วมมือกันในการสนับสนุน
ให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ